เราไปดูความวุ่นวายที่หน้าโรงพยาบาลอุดรธานีนะครับ
เพราะว่ามีม็อบเขาเรียกว่าม็อบสีขาว
คือเป็นทั้งพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์

ถือป้ายประท้วงขับไล่หัวหน้าพยาบาล

เคี่ยวกับกฎและระเบียบจนเกินไปนะครับ
รวมถึงมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ไม่สมกับเป็นหัวหน้าเลยนะครับ
ไปฟังเสียงการประท้วงกันหน่อยฮะ
ออกไปบริหารแบบพักพวกสร้างความแตกแยก
อกจากนั้นยังมีการพูดถึงเรื่องของพฤติกรรม

เราควรจะแก้อะไร
เป็นพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ประมาณ ห้าสิบ คน
ภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นกันได้ง่ายนะคุณ
คือคุณหมอพยาบาลจะออกมาเรียกร้องแบบนี้ไม่ค่อยมี

ช่วงหลังมีเด็กนักเรียนออกมาเรียกร้องขับไล่ผอกันบ่อยครั้ง
แต่คราวนี้เป็นพยาบาลออกมาเรียกร้องขับไล่หัวหน้าพยาบาลนะครับ
เป็นการรวมกลุ่มกันประมาณห้าสิบคน ห้าสิบคน
นุมประท้วงหน้าโรงพยาบาลอุดรธานี
ถือป้ายขับไล่นางกิติยาเตชภัยโรธหัวหน้าพยาบาล
โรงพยาบาลอุดรธานีให้ออกไปจากโรงพยาบาลนะครับ

ให้ไล่นางกิติยาหัวหน้าพยาบาล ระบุเหตุผลมาแบบนี้
เนื่องจากเรื่องของการบริหารขาดหลักธรรมาภิบาล
ใช้เส้นสายพวกพ้องริดรอนสิทธิ
ลดคนเข้าเวรทุกแผนกตัดโอทีและออกคำสั่งไม่ชอบ
สายหนึ่งนาทีให้ถือว่ามาสาย
และถ้ามาสาย สิบแปด ครั้ง โทษหนักไปหรือเปล่า

คือกลุ่มบุคลากรเขาบอกโอ้โหบางทีมันหนักไป
ยังมีพฤติกรรมก้าวร้าวเสียงดังลุแก่อำนาจ
ทั้งนี้มีพยาบาลและเจ้าหน้าที่กว่า สี่ร้อย คนที่ลงชื่อเรียกร้อง
แต่ไม่รับความสนใจจากผู้บริหารโรงพยาบาลนะครับ
ด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
รองธนพลจันทนิมินะฮะ
บอกว่าที่ผ่านมาเคยเชิญทั้งสองฝ่ายไกลเกลี่ยกันแล้ว

ล่าสุดทราบว่าทางประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
จะเดินทางมาแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน
เพื่อไม่ให้กระทบต่อการรักษาพยาบาลประชาชนต่อไป
เรื่องนี้ต้องฟังความทั้งสองด้านนะครับ